แต่ว่าอย่างแรกเลยต้องย้อนกลับไปหน่อย

มันมีหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามกัน

โอ้โหเด็กเยอะแยะมากมาย
ก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปดูรถทงรถถัง
แล้วก็ซื้อลูกโปรงลูกโป่งให้กับคุณพ่อคุณแม่

น้องเอ้ยอยากได้ลูกโป่งจังเลย

ฟังไม่ผิดใช่ไหมหรือคุณพูดผิดหรือยังไงคะ

จะเล่นจะเล่นจะเล่นคุณพ่อคุณแม่ทหารที่พาลูกไป

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพอพาไปแล้วต้องโต๊ะอกโต๊ะใจ
เพราะว่าไปเจอกับที่ที่หนึ่งตำรวจเขาตั้งด่านสกัดเด็ก

ทำไมล่ะนั่นน่ะสิสงสัยเหลือเกิน
เอาไปดูครับทำไมต้องตั้งด่านสกัดเด็ก
ฮะ ตั้งด่านจริงด้วยอะ
มากันเป็นชุดคอมมันโดเลยครับ

ตั้งด่านอยู่ใต้สะพานลอยตรงนี้อ้าวคันนี้ไม่มีเด็กผ่านไป
แต่ถ้าคันไหนมีเด็กแล้วก็เดี๋ยวมีเจอกันแน่นอน

สพเมืองราชบุรีตั้งจุดสกัดเด็กครับ
แต่สกัดเด็กเพื่ออำนวยความสะดวกนะ อ๋อ นี่ไง ยังไงอะ พอเจอเด็กปั๊บเขาแจกตุ๊กตาให้เลยครับ
ตอนแรกตกใจอ่าเจอเด็กแล้วเจอเด็กไม่ใส่เสื้อผ้าใช่ไหมพามาหาคุณตำรวจเลย เด็กเด็กกลัวตำรวจด้วยอะค่ะกลัวยายาแต่พอเจอตุ๊กตาเท่านั้นแหละ
ไม่ต้องเซนเซอร์ก็ได้ค่ะนี่เด็กน้องหนูไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเขาแจกให้หมดนะครับตั้งด่าสกัดเพื่อคืนความสุขให้กับน้องหนูแบบนี้อย่างที่เห็นครับเขาตั้งเอาไว้ที่จุดไหนรู้ไหม
ที่บริเวณใต้สะพานสิริลักษณ์เขตเทศบาลเมืองราชบุรี
นี่แหละครับเมืองโอ่งนะครับดีไม่แจกโอ่งนะ

เพราะบางคนเนี่ยนะฮะโอ้โหเจอตำรวจเนี่ยนะ
ร้องไห้เลย ร้องไห้เลย ตกอกตกใจหมดแล้วมาเป็นชุดแบบเต็มยศคอมมานโดเลย ตกใจก่อนอะ
ดูสิโบกกันอย่างนี้ โอ้โหผมไม่แน่ใจมันชุดกันกระสุนหรือเปล่านะ
ค่ะปฏิบัติหน้าที่ไงคุณตำรวจ มาเต็มยศเลย
มาเต็มเพราะว่าจะต้องแจกของขวัญให้เด็กในวันปีใหม่ ค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณคุณตำรวจกลุ่มนี้ด้วยนะครับที่มาตั้งด่านสกัดเด็กๆน้องๆหนูๆแล้วก็มอบความสุขให้กับน้องๆเขานะครับ
ใช่ค่ะ ดีใจนะ วันแห่งความสุขวันเด็กนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปเฉพาะวันนี้แหละ ครับ
ที่ตำรวจเรียกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดอยากจะแจกของให้กับน้องนะเด็กเห็นรอยยิ้มของเด็กนะเวลาได้รับตุ๊กตาไปนะคุณนะ
มีความสุขนะคะเราเห็นแบบว่าเด็กมีความสุขคนให้เขาก็อิ่มใจไปด้วยนะคะ